ที่จังหวัดบึงการเจ้าหน้าที่ได้มีการเผายาเสพติดของกลางนะคะ
ครั้งนี้เป็นการเผากัญชากว่า แปด ตันค่ะ มูลค่ากว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท
แล้วขนาดเยอะขนาดนี้แปดตันใช้เวลาเผาเจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะสักสองวันเลยนะคะ
กัญชากว่า แปด ตันมูลค่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาท เขาก็นำไปกองรวมกันแบบนี้ค่ะ
หลังจากนั้นก็ทำพิธีเผาทำลายที่สนามยิงปืนกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่
อำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬ โดยนายพงศักดิ์ปรีชาวิทย์ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ
เป็นประธานในพิธีซึ่งก็มีประชาชนมีนักเรียนผู้นำชุมชนทหารตำรวจฝ่ายปกครอง
ตัวแทนปปสภาคสี่หัวหน้าส่วนราชการก็ได้ร่วมกันนะคะ
ในการเผาทำลายยาเสพติดประเภทห้าหรือกัญชากว่าแปดตันอย่างที่บอก
นายพงศักดิ์บอกว่าการเผาทำลายยาเสพติดในครั้งนี้วัตถุประสงค์ก็คือ
เป็นการขับเคลื่อนประชารัฐให้ตระหนักถึงโทษตระหนักถึงพิษภัยของยาเสพติด
แล้วก็เป็นการเผาทำลายยาเสพติดให้โทษซึ่งก็คือกัญชาที่เป็นของกลาง
และเป็นคดีถึงที่สุดแล้วระหว่างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จำนวน สองร้อยหกสิบเอ็ด คดี
ในการเผาทำลายใช้สนามยิงปืนค่ะของกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ สองสี่สี่
ซึ่งก็จะเป็นพื้นที่โล่งโดยมีการใช้ตะแกรงเหล็กมารองพื้น
แล้วก็ใช้ลำไม้ไผ่มารองด้านบนติดกับแท่งกัญชานะคะ
จากนั้นเนี่ยก็วางทับด้วยยางรถยนต์สลับกันเป็นชั้นแบบนี้ค่ะ
ราดน้ำมันเครื่องด้านล่างด้านใต้เนี่ยก็มีตะแกรงเหล็ก
ใช้พัดลมเป่าให้อากาศถ่ายเทได้ดีเพื่อทำการเผายาเสพติดในครั้งนี้
ไหม้ให้หมดแล้วก็จะได้กระทบกับสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุดนะคะ
การเผาเนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่บอกว่ามันเยอะจริง

เจ้าหน้าที่ก็ดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ทำไมต้องดูแลเขากลัวแก๊งยาเสพติดจะแอบมาฉกไง
มันเผาวันเดียวไม่หมดมันอาจจะมีอยู่

ใช่คือดมเมาไหมเมานะ
ใช่ค่ะเจ้าหน้าที่เขาต้องเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
เดี๋ยวมีแก๊งออกติดยาเสพติดไปนั่งดมไปแอบขโมยเนี่ยมันไม่ได้